บัติการนี้หน่อยค่ะจับแรงงานต่างด้าวที่เข้าเมืองมาแบบผิดกฎหมาย
แล้วโอ้โหปฏิบัติการเขาเอารถมาปาดหน้าอยู่ตรงกลางแยกแบบนี้เลยค่ะ
โอ้โห ไป ไหนต่อไม่ได้แล้วล่ะค่ะครับ
รถเจ้าหน้าที่มาประกบมาดักหน้าล้อมหลังแบบนี้เนี่ยนะคะ
ซึ่งตำรวจตระเวนชายแดนเนี่ยเขาเอากระบะมาปาดหน้า
ซึ่งจุดที่เกิดเหตุเนี่ยนะอยู่ใกล้กับสี่แยกห้วยใหญ่
ที่อำเภอเมืองจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะแล้ว
เจ้าหน้าที่เขาได้รับรายงานจากสายลับมาไง
ว่ามีรถกระบะขนแรงงานสัญชาติเมียนมา
มาจากสมุทรสาครก็ผ่านถนนเส้นนี้
กองกำลังสุรสีตำรวจที่สพคลองวาน

เปิดท้ายให้คนลงมาเปิดแคปให้คนลงมา
คนขับกระบะเนี่ยคือนายโมอายุสี่สิบหกปี
พักอยู่ในอำเภอสังขระบุรีที่กาญจนบุรี
ตรวจในรถเนี่ยนะแรงงานชาวเมียนมาเนี่ยยี่สิบเจ็ดคนคุณผู้ชม

สิบสาม อายุช่วงประมาณ ยี่สิบถึงสี่สิบ ค่อยๆลงมา
คิดดูสิอัดแน่นกันอยู่ท้ายกระบะอัดแน่นกันอยู่ในแคปแบบนี้
จากการสอบสวนเนี่ยนะเขาเดินทางมาจากเมืองยะไข่กับเมืองย่างกุ้ง

ก็ถึงบอกไงคะว่าเยอะมากคุณยี่สิบเจ็ดคน
โอ้โหนี่หมดหรือยังหมดหรือยังโอ้ยังอีก
คือเอาจริงนะถ้าเป็นรถตู้เนี่ยสิบสี่คนเนี่ยคือพอดีใช่ไหม
กว่านี้คือแน่นแล้วแต่เนี่ยคิดดูสิ
เล็กกว่ารถตู้คือกระบะแล้วก็มากันยี่สิบเจ็ดคนนะคะ

ตรงช่องหุบพึ่งชายแดนตำบลห้วยทรายที่ประจวบเนี่ยนะคะ
แล้วก็มีนายหน้าก็คือนายโมนี่แหละมารอรับ

ถามว่าจ่ายตังค์กันคนละเท่าไหร่
นายโมเนี่ยจะได้ค่าจ้างหัวละห้าร้อยบาท
คูณเข้าไปค่ะยี่สิบเจ็ดคน
ก็จับกลุ่มทั้งหมดเนี่ยดำเนินคดีตามกฎหมายนะคะครับ